นี่แหละค่ะไปดูที่ภูเก็ตกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องที่คุณนัทพงศ์เกริ่นเอาไว้ปู่กับย่าออกมาร้องเรียนค่ะ
ขอความเห็นใจบอกว่าหลานอายุสิบสองปีเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ไปฉีดไฟเซอร์มาไปฉีดมาสองเข็ม
ปรากฏตอนนี้เนี่ยตาบอดสองข้างคุณผู้ชมค่ะ
เด็กอายุสิบสองออกมาร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าปู่ย่าลำบากนะคะแล้วก็ความหวังความฝันต่าง
มันก็ดับไปหมดเลยพร้อมกับสายตาที่มองไม่เห็นค่ะ
ปู่กับย่าของน้องเอนะคะน้องเอนามสมมุตินะคะ
อายุสิบสองปีพามาร้องผู้สื่อข่าว
บอกหลานไปฉีดไฟเซอร์เข็มสองตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว

พอวันที่สี่ธันวาน้องเริ่มมีไข้
กินข้าวกินน้ำไม่ได้แล้วอาเจียนตลอดค่ะ
กินยาหลายเม็ดก็ไม่หายอีกวันหนึ่งอาการก็ยังไม่ดี
มีเพิ่มขึ้นก็คือเดินไม่ตรงไม่มีแรงต้องพาส่งโรงพยาบาล
พอตื่นขึ้นมาลืมตามาปรากฏมองไม่เห็นค่ะ
ตาบอดสองข้างโอ้โหน้องเอบอกเสียใจมาก
ใช้ชีวิตลำบากแล้วกลายเป็นภาระ
ให้ปู่ย่าต้องมาดูแลทั้งที่ท่านก็แก่มากแล้วนะคะ
ส่วนคุณย่าบอกว่าสงสารหลานมาก

ครอบครัวก็ลำบากหลานมาเป็นแบบนี้อีก
ที่ผ่านมานะคะเคยมีหน่วยงานมาเยี่ยม
ก็บอกให้รอย่ารอมานานมากแล้ว
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยพาหลานไปรักษาให้หายด้วยค่ะ
เขาก็บอกว่าจะรอรอไม่รู้รออะไรแต่ว่ารอเดี๋ยวเขาทำให้ แต่เขาก็ไม่

แล้ววันนี้กำลังใจหลานเป็นไงไหมเวลาเราคุยกับหลานหลาน
เป็นอะไรเขาพูดอย่างนั้นทีนี้ย่าว่าไม่ต้องพูดเหรอลูก
แต่ลูกพูดยากขึ้น
อยากให้หน่วยงานแต่ละหน่วยเขาว่าช่วยเหลือให้เอาหลานไปรักษา
ล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนายนรง
พร้อมกับทีมแพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมกันค่ะ
เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือน้องเอนะคะ
คุณหมอนะคะทีมแพทย์ได้วินิจฉัยสาเหตุ
ที่ทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นของน้อง
แล้วก็ได้คำตอบบอกว่าเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย
ที่เชื่อว่าอาจจะเริ่มต้นจากไซนัสค่ะ
แล้วมันก็ลุกลามเข้าไปในตาที่บริเวณสมอง
ทำให้เกิดภาวะการอักเสบของตาเส้นประสาทตา
และเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อตา
แล้วก็ลามสู่สมองรวมถึงเยื่อบุสมองด้วย
ทำให้เกิดการอักเสบจนทำให้สูญเสียการมองเห็น
คือทีมที่ดูแลน้องเอเนี่ยนะคะเป็นคุณหมอหลายสาขา
เขาสรุปว่าอาการที่น้องเป็นเนี่ยการที่ได้รับกับการที่ได้รับวัคซีนเนี่ย
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน
มันเป็นเวลาใกล้เคียงกันแต่ว่ามันไม่ได้เกิด

แต่ว่ามันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันค่ะ
นี้ทำลายเส้นประสาท ที่เมื่อกี้หลายคนพูดก็คือว่า
ตาเหมือนหลอดไฟ เส้นประสาทเหมือนสายไฟนะครับ สายไฟ
เนี่ยขาดก็คือ มีการอักเสบของสายไฟ
หรือไฟไฟไฟช็อตสายไฟช็อตเนี่ยก็ทำให้ไฟแมวไม่ถึงดวงตา
และทำให้ตามองไม่เห็นถึงตอนนี้ก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ทำลายนะครับไม่ได้เกิดจากวัคซีน
โดยที่เรามีการยื่นเรื่องของเด็กคนนี้ไปที่
คณะกรรมการวินิจฉัย เรื่องว่าผลข้างเคียงจากวัคซีนหรือไม่
อันนี้ก็อย่างน้อยก็ได้คำตอบมาหนึ่งอย่าง
ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกัน
แต่ไม่ใช่สาเหตุมาจากวัคซีน
ซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ได้ช่วยเหลือ
เป็นผู้พิการเพราะว่าจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ
แล้วก็นำเข้าสู่กองทุนคุ้มครองเด็กก็จะได้รับเงินค่าใช้จ่ายทางการศึกษา
และค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลรวมถึงการส่งเสริมอาชีพให้ผู้ปกครอง
เรื่องของการศึกษาก็จะมีการหาสถานที่เรียนที่เหมาะสมให้น้องเอต่อไปด้วยนะคะ อะก็ นี่แหละค่ะ ครับ
ก็ต้องอยู่ที่การพิจารณาของคุณผู้ชมด้วยนะครับถึงเหตุและผลที่เขาชี้แจง